เหตุการณ์นี้พี่กับน้องแทงกันเกือบตาย

เมาแล้วไปไล่เมียน้องออกจากบ้าน

เจอพี่แทงเข้าไปอาการสาหัสเลย

ไปดูภาพนี่คนเจ็บถูกหามไปส่งโรงพยาบาล
นายเบนอายุสามสิบปีหรือว่านายวสันงาดีครับ
ถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณต้นแขนขวา
แล้วก็ลำตัวด้านซ้ายอาการสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชม
ต่อมาตำรวจก็เข้าไปคุมตัวในโต้ง
พี่ชายคนเจ็บและเป็นคนก่อเหตุด้วย

อันนี้ก็สภาพของคนเจ็บเนอะทีนี้อะ
โต้งว่ายังไงเจ้าตัวยังอยู่ในอาการมึนเมา
แออ้อแอพูดจาไม่รู้เรื่อง

ตำรวจก็ไปอยู่ในห้องขังก่อนละกัน
เดี๋ยวรอให้สั่งมาแล้วมาคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ
ทีนี้เราไปถามน้าของทั้งคู่
คุณรายกับคุณเทียบเนี่ยเป็นน้าของทั้งคู่นะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าโอ๊ยกับคนพี่โต้ง
แต่ว่ายังเดินได้คล่องแคล่วว่องวัยเหมือนเดิม
น้าก็ต้องช่วยกันจับนะฮะตอนที่ก่อเหตุนะจับ

แล้วก็บอกว่าเบนคนเจ็บนะกับภรรยาเขาอยู่บ้านหลังถัดไปห่างกันสอง
เมตรก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เนี่ยเขากลับมาจากทำงาน
นะแวะเอาของมาให้แม่แล้วก็ฝากให้พี่ชายด้วยแต่โต้งเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าอยู่ใต้ถุนบ้านเปิดเพลงเสียงดังพอเห็นน้องชาย
กับน้องสะพ้ายมาไม่พอใจตะโกนห้ามไม่ให้น้องสะพ้ายเข้า
มาแล้วจะไปทำร้ายน้องสะพ้ายด้วยความที่เบนเห็นว่าพี่
จะทำร้ายเมียใช่ไหมก็เข้าไปห้ามชุลมุนวุ่นวายจนมีการ
ล็อกคอพี่แล้วโต้งเองก็โมโหความมีดแทงเข้าไปที่น้องชาย

เวลาเขาจะขึ้นเขาก็เป็นอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่ต้องมีอะไรหรอกไม่มี
เรื่องอะไรหรอกมันจะขึ้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เวลากิน เวลากินเหล้านะ
เหล้า เอาไม่อยู่ถ้าไม่กินเหล้าก็ธรรมดาเลยก็พูดกันดีดีเลย
นี้แหละถ้ากินเหล้าต้องต้องหาเรื่องคนให้ได้ไม่ผู้หญิงก็
ผู้ชายตอนแรกเขาไปอยู่อยู่กับพ่อกับแม่แหละค่ะแล้วพ่อกับแม่คือ
ทะเลาะกับพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ไล่ไล่ออกจากบ้าน ก็เลย

ไปถามแม่ของทั้งคู่บ้างดีกว่านางเอื้อบอกว่าโอ๊ยช้ำใจคนนึง
ก็อยู่โรงพักคนหนึ่งก็อยู่โรงพยาบาล แต่มันก็ลูก ลูกเขาทั้งคู่
ทั้งคู่แล้วแม่เล่าให้ฟังลูกชายคนโตโต้งนะมันเหมือนแมวเก้าชีวิตนะ
อืมมันมากกว่าเก้าชีวิตด้วยซ้ำไป ตอนเจ็ดขวบโดนรถชน มันยังไงคะ
ผ่าท้องตับแตกซี่โครงหักม้ามแตกมาแล้วโอ้โหตอนสิบสองขวบตกบ่อน้ำ
ช่วยได้ทันเกือบตาย ตอนสิบห้าขวบรถยนต์มาชนตอนขี่จักรยานยนต์ไป
ขาซ้ายขาดต้องใส่ขาเทียมมาจนถึงปัจจุบัน ไปแข่งรถวิบากรถล้ม
เหล็กเสียบเข้าที่หน้าอกทะลุหลังแต่ก็รอดนะ เออเอาสิ หนักทั้งนั้นเลย
เอาสินะพอปีห้าเก้าเคยเป็นข่าวดังไม่รู้จำได้หรือเปล่า
หัวหินประจวบโดนยิงใส่ปากฟันหายทั้งแถบเลยอุ้ย
กระสุนทะลุถึงกกหูเลยลูกปืนยิงเข้าไปสามนัดทะลุไปหนึ่งนัด
คาปากสองนัดรอดตายปฏิหาร อันนี้ถ้านับชีวิตนะ
โต้งต้องใช้ไปห้าชีวิตแล้วนะถ้าบอกว่ามีเก้า นะฮะ
อุบัติเหตุที่ผ่านมาอีกนับไม่ถ้วนโอ้โหนะฮะ
ทำให้อาการเหมือนสติไม่ค่อยดีอารมณ์ก็เลยแปรปรวน
เพราะเจออะไรมาเยอะแยะเลือกเกินแล้วยังมีปมในใจ
คิดว่าพ่อแม่ไม่รักคิดว่าพ่อแม่รักน้องชายมากกว่า
ทั้งที่แม่ยืนยันว่าไม่จริงแม่รักลูกเท่ากัน
แล้วฝากบอกโต้งใจเย็นนะโต้ง
ส่วนภรรยาของคนเจ็บที่ถูกฝ่ายพี่ไล่แทง
คุณพิมจันทร์บอกว่าทุกครั้งที่ต้องเมาจะพานหาเรื่องตลอดเวลา
ส่วนตอนนี้อาการของเบนพ้นขีดอันตรายแล้ว
ซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าพี่ชายจะมาทำร้ายขนาดนี้เลยก็ไม่ได้ระ